ภาพีนาศาสตร์เข้าไปมีหลายส่วนประสงค์
ไม่มา ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ตอนตอนขับนี่มาทางมาไงครับ มานี่เลยครับเนี่ยก็ในใน

มีอาหารอย่างเก่งน้อยขอบคุณครับ
กรุณักสนุนสักครั้งเกิดเกิดกันกัน
อาหารนี้ขนาดไหนปล่อยไม่ได้